มาดูน้ำใจเพื่อนรักคนบันเทิงนะคะที่มีให้แก่กันค่ะ
แม้ว่าพี่โอนะคะจะจากไปนานแล้ว
แต่ว่าพี่นีโน่เนี่ยก็ยังดูแลคุณพ่อคุณแม่ของพี่โออย่างพ่อแรมนะ

แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพี่โอเนี่ยขอพี่นีโน่นะคะ

ส่งเสียเงินทุกเดือนเลยให้กับพ่อแรม
เรื่องนี้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังจากเสียงพี่นีโน่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ไม่อย่าพูดอย่างนั้น

คือในส่วนหนึ่งที่เราเคยหาตังค์ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ไว้นะครับก็ให้ท่านบริหารเอง

ผมยังไม่ให้พ่อแม่ผมเลยพูดไปเดี๋ยวพ่อแม่ผมงอน
แต่ว่าถ้าโหมดหรือว่าถ้ามันเกิดฉุกเฉินอะไรจริงเนี่ย
ก็คงว่ากันอีกทีนึงว่าเราจะหาเงินช่วยคุณพ่อแม่ยังไง
นี่แหละคนที่อยู่ก็ต้องช่วยเหลือกันต่อไปเนาะ
ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นเพื่อนรักนะของจริงของแท้คุณผู้ชม